อีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ดิฉันเข้าใจดีเลยอะ
บางคนอยู่บ้านกักตัวด้วยไม่อยากออกไปไหนไม่ทำอะไร
และที่สำคัญอยากกินหมูกระทะมาก
มันก็อาจจะยากสักนิดนึงอดใจกันเอาไว้นะคะ
เพราะไม่ใช่แค่คนอย่างเรานะที่อยาก
น้องก็อยากกินหมูกระทะ
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะกับเธอ
ย

น้องจราเข้อยากกินหมูกระทะ คุณดูสิ
น้องมันเดินหาหมูกระทะอะ แทบจะไม่ใช่จระเข้แล้วน้องแทบจะเป็นหมูตัวหนึ่งแล้ว

เดินสายหางดุ๊กดิ๊กเลยคุณดู
น้องกักตัวไปนานหรือยังไงไม่แน่ใจค่ะคุณ
น้องก็เลยอยากกินหมูกระทะเดินเข้ามาในร้านหมูกระทะ
คุณเฮ้ยใครจะอยู่ก็อยู่เถอะ
เจ้าของไปแล้วคนแรกวิ่งไปเลยอะค่ะ
แต่ก็ต้องบอกว่าจราเข้ที่เห็นเนี่ยเป็นจราเข้เลี้ยง
เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงเอาไว้เขาเลี้ยงนะ
ภาพที่เห็นก็หลายคนอาจจะตกอกตกใจนะ
เป็นภาพที่น้องออกมาหาอะไรกินในครัว
ก็เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ เดี๋ยว

แล้วถ้ามันอยากกินเรามันกินเราทำไงอะ
โอ้ยผมนึกภาพไม่ออกเลยอะ

ใช่คือเขาเลี้ยงแบบนี้เลยค่ะ
นี่เวลาพักผ่อนก็จะบอกว่าน้องจะนอนอยู่ชั้นสอง
แล้วคนนอนข้างล่างเพราะคนไม่กล้านอนด้วย
อย่างนั้นนะ คือเขาเลี้ยงแบบ
ดิฉันไม่รู้เหมือนกันว่าจราเข้กับคนสามารถอยู่ร่วมกันขนาดนี้ได้ไหม
แต่เขาบอกว่าจราเข้ตัวนี้เชื่องมาก
น้องไม่เคยกัดอะไรเลย
แต่กลืนเลยค่ะ ข้ามข้ามช็อตเลยเหรอคะ โอ้ย ยอม น้องไม่กัดอยู่แล้วเรือเขมือบเลย กลืนเลย มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเวลา

อัพแล้วก็คืนเข้าไปเลย โอ้แต่ละแต่ละ ก็บอกเฉยๆว่าน้องไม่เคยกัด สรุปแล้วบ้านบ้านหลังนี้เขาอยู่กันครบไหมอะ
จราเข้อยู่ตัวเดียวตอนนี้

เรื่องของการเลี้ยงจราเข้เขามีเหมือนกันนะ
แต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถทำได้
แล้วไม่ใช่จราเข้ทุกตัวสามารถเลี้ยงแบบนี้ได้
ก็ต้องเลี้ยงในฟาร์มในที่ของเขา

เพราะสัตว์ก็คือสัตว์คุณผู้ชม